ล่าสุดร่างกายเกิดผิดปกติผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำอย่างเห็นได้ชัด
เบื้องต้นนะคะ วงการแพทย์ของจีนคาดการณ์ว่าสาเหตุอาจเกิดจากไวรัสโคโรนาเข้าไปทำลายตับ
จนทำให้ระดับฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลค่ะ
สำหรับคุณหมอทั้งสองท่านนะคะถือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของจีนชุดแรก
โดยคุณหมออีฟันยอมรับว่าความรู้สึกแรกหลังรู้ตัวว่าติดเชื้อไม่ต่างจากกำลังฝันร้ายหวาดผวา
จนถึงขั้นต้องให้จิตแพทย์มาบำบัดเลยนะคะ
อีกทั้งในช่วงเข้ารับการรักษาก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส
ส่วนคุณหมอฮูเวยเฟิงมีอาการหนักกว่าคุณหมออีฟันมากค่ะ
ต้องนอนติดเตียงนานถึง เก้าสิบเก้า วัน และไม่สามารถพูดคุยกับแพทย์ที่ให้การรักษาได้เลย
กว่าอาการจะค่อยดีขึ้นก็เลยเข้าต้นเดือนเมษายนแล้วค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะ คุณหมอทั้งสองท่านก็ได้เข้ารับการรักษาเพื่อให้สีผิวกลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ